คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อค่ะ
เรื่องกรณีศูนย์บำบัดวัดท่าผู้ราชบำรุง

แล้วก็มันเป็นข่าวมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะ

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยก็ได้ไปถามทางด้านพระเลขาเจ้าอาวาสด้วยนะคะ

ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ จริง ๆ แล้วเมื่อวานเนี้ยค่ะ คือท่านเนี่ยพระชาญวิทย์ชิตมาโรพระเลขาเจ้าอาวาสวัดท่าพุราชบำรุงเนี่ยนะคะ ท่านเนี่ยไปพบ
ตอนแรกก็จะไปเดินเอกสารเรื่องการขอใบมรณบัตรให้กับอดีตเจ้าอาวาสนะคะ

ก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ว่าจะต้องให้ข้อมูล
เกี่ยวกับศูนย์บำบัดวัดท่าผู้ราชบำรุง
ท่านก็เลยมาที่สำนักงานสาธารณสุขแล้วก็ให้ข้อมูล

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ท่านพูดถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการปิดศูนย์
งเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่นี่
ท่านจะว่ายังไงเดี๋ยวให้ฟังท่านก่อนค่ะ
แจ้งใบยกเลิกยกเลิกทำศูนย์ฟื้นฟูนี่แล้ว

ที่เป็นคนแจ้งมาแล้วแจ้งมาทางนู้น
แล้วก็จะเป็นใบต้องทำเป็นเอกสารไปก่อน
พูดไม่ได้ว่าพูดว่าเลิกเลิกอะไรก็พูดว่าเลิกกันนะนะ
ก่อนเขาจะแจ้งลงมาเป็นราชกิจจานุเบกษา
เพราะ ศูนย์บำบัดเนี่ยเป็น ประกาศในราชการ นุเบกษานะ
ส่วน เอ่อสถานที่เนี่ย จะทำยังไงต่อไปต้องรอเอ่อ
มันอยู่ในเขตวัด จะพิจารณาต่อไปว่าจะใช้เป็นสถานที่อะไร
นี่ค่ะเรื่องของการปิดศูนย์นะคะ
เรื่องอาคารสถานที่นักข่าวก็ถามท่านเหมือนกัน
ท่านก็บอกว่าจะต้องรอทางคณะกรรมการวัด

เพราะว่าศูนย์บำบัดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเขตวัดด้วยนะคะ
ท่านก็พูดถึงท่านเจ้าอาวาสว่าท่านก็มรณภาพไปแล้ว
ตอนนี้ยอมรับเลยว่าทำอะไรไม่ถูก

ที่นับถือหลวงพ่อให้ช่วยกันเข้ามา
มาประชุมเรื่องของการจัดการ งานศพของท่านให้เรียบร้อย

อันนี้คือสิ่งที่ทางพระเลขาเจ้าอาวาสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ทีนี้คุณผู้ชมคะดูที่โรงพยาบาลสนาม
ศูนย์ฝึกรอดอเขาชนไก่ที่กาญจนบุรี
ดูหน่อยนะคะวันนี้มีผู้เข้าบำบัดเหลืออยู่ยี่สิบสามคน
แล้วผู้บำบัดสิบกว่าคนก็สมัครใจแล้ว
ว่าจะไปที่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรี

ส่วนอีก เจ็ดแปด คนเนี่ยก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนี้

แล้วผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
ทางสสจจังหวัดจะช่วยประสานกับญาติ
แล้วเดี๋ยวจะมีการส่งตัวกลับบ้านเกิด

พอญาติพี่น้องพ่อแม่เห็นแล้วก็โอ้โห

รับไม่ได้บางคนบอกว่าโหยน้ำหนักแปดสิบ

พอมาเห็นสภาพคือผอมแล้วแบบเป็นแผล

ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นสิ่งที่
กล่าวอะเนอะด้วยความที่ตัวเองก็เป็น

ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้ศูนย์บำบัดนี้

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วครับเก็บข้อมูล
สถานที่ต่างนะฮะแล้วก็สิ่งที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดก็มีการสอบถามเรื่องของใบอนุญาตว่ามีไหม
เพราะว่าการจะเปิดแบบนี้ต้องมีการขออนุญาตเป็นสถานประกอบการทางการแพทย์
หรือว่าสถานบำบัดจากกระทรวงสาธารณสุข
ตรวจสอบพบว่าเขามีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
แต่เขาผิดตรงที่ว่าเขาไปรับผู้บำบัดเกินห้าสิบคนมากกว่าที่ขออนุญาตเอาไว้
อันนี้ผิดรวมไปถึงการบริหารจัดการ
แล้วสิ่งสำคัญคือการเรียกเก็บเงินแรกเข้าค่าอาหารรายเดือนจากครอบครัวของผู้บำบัดด้วย

ต้องรอพนักงานสอบสวนกองปราบไปสอบปากคำผู้เสียหายก่อน
ถึงจะมีการขยายผลในการสอบสวนต่อไปนะฮะ
แล้วตำรวจกองปราบก็มีการเดินทางไปถามไปเก็บข้อมูล
จากผู้ที่เข้าไปรับการบำบัดที่โรงพยาบาลสนามเขาชนไก่
เมื่อสักครู่ด้วยว่าตอนที่คุณอยู่เป็นยังไงบ้าง
แล้วเดี๋ยวเอาข้อมูลมาประกอบกันนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะหมอปลาเมื่อวานเนี่ย
หมอปลาก็มีการมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
เรื่องเกี่ยวกับกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็พูดถึงประเด็นของกลุ่มตำรวจในหลายจังหวัดเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องหมอปลาก็พูดถึงเรื่องอะไรนะที่จังหวัดกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันมีการเรื่องของเรียกรับผลประโยชน์อะไรเนี่ยค่ะทีเนี้ย ทางด้านที่จังหวัด
ณพัฒพงศ์ณพัทรพงศ์สมใจผู้กำกับสพสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็มีการมอบหมายให้กับพันธุ์ตำรวจโทจันทีคำวิชัย
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสพสุวรรณภูมิเนี่ย
เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็แจ้งข้อหากับหมอปลาค่ะ
ข้อหาก็คือหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ก็เหมือนกับ นายจิตติเศษวงอาสาตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ
ก็เป็นคนที่นำผู้ติดสารเสพติดไปบำบัดที่วัดท่าผู้เนี่ย
ก็มีการรวบรวมหลักฐานจากสื่อโซเชียลต่างเนี่ยนะคะ

ข้อหาเดียวกันเลยค่ะก็คือเรื่องของการหมินประมาทด้วยการโฆษณา
เพราะว่านอกจากนี้หมอปลาเขามีการไลฟ์ในเพจหมอปลาช่วยด้วย
ที่ศูนย์ฝึกรอดอเขาชนไก่อันนี้ไลฟ์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
ตอนที่อยู่กับกลุ่มผู้บำบัดแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ตำรวจแล้วก็อศที่สพสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
มีการเรียกรับเงินจากผู้ปกครองผู้รับการบำบัด
เพื่อแลกให้กับลูกหลานไม่มีประวัติเสีย
แล้วกรณีการสัมภาษณ์ของหมอปลาที่ดิฉันเล่าให้ฟังที่หน้ากองปราบเมื่อวานนี้
ก็พูดในลักษณะนี้เหมือนกันคือระบุมาเลยว่า
ตำรวจสพในพื้นที่ของที่ร้อยเอ็ดกับกาลสิน
ตำรวจที่กาลสินผู้กำกับเขาก็เลยแจ้งความดำเนินคดีนะคะ ครับ
จริงแล้วสถานบำบัดแบบนี้มันก็มีหลายแห่งเหมือนกัน
ซึ่งมันมีขึ้นเพราะอะไรมันก็มีคนที่ไปเสพยาเสพติดเยอะ
แล้วก็พอถูกจับก็ต้องถูกส่งตัวไปบำบัด อืม